คุณผู้ชมครับไปดูข่าวที่เป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้
หลายคนได้ยินได้ฟังถึงกับช็อกว่าโอ้โหเด็กคนหนึ่งแค่มหนึ่ง
เขามีความแค้นถึงขั้นกับเอาปืนมายิงเพื่อนจนตายได้
หรือเด็กคนหนึ่งถูกเพื่อนแกล้งตบหัวบ้าง
ล้อเลียนว่าเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วไม่มงไม่แมนบ้าง
อะไรแบบนี้นะเป็นความแค้นที่เก็บมานานในใจคุณผู้ชม
ไปเอาปืนพ่อมาเมื่อวานนี้เปลี่ยนชุดมาใส่หน้ากากมา
เพื่อนเนี่ยที่โดนที่ล้อเขาเนี่ยก้มแบบถอดรองเท้าอยู่
หน้าห้องหลังครบทรงชาติเอาปืนยิงเพื่อน
คือต้องใช้คำว่าจอยิงศีรษะเลย
ตัวเองก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนชุดหนีออกไป
แต่คุณครูตามตะคุบตัวทันสุดท้ายสารภาพ
โดนล้อแค้นก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะเป็นภาพ
ที่มีการไปช่วยกันปั๊มหัวใจเด็กชายที่ถูกยิง
ชื่อว่าเด็กชายโจโจ้อายุสิบสามปีนักเรียนชั้น
มหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีกำลัง
นอนหายใจรวยรินอยู่หน้าห้องเรียนครับคุณผู้ชมเด็กชายคนนี้
สาหัสมากเลยนะฮะเพราะว่าถูกเด็กชายกัส
อายุสิบสองปีเพื่อนร่วมชั้นเอาปืนจ่อยิงหัวเข้าไป
ก็พยายามปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงแต่ไม่
สำเร็จไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้เหตุการณ์
มันเกิดขึ้นหลังเคารพทงชาติเมื่อวานนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุนะฮะทางด้านของรอปภแล้วก็ครูเนี่ย
สามารถวิ่งตามจับตะคุบตัวเพราะเด็กคนนี้วิ่งไปใน
ห้องน้ำก่อนไปเปลี่ยนชุดเสร็จปุ๊บทำทีเหมือนจะ
เดินออกจากโรงเรียนแต่รบพอไม่ให้ออกไปเพราะ
ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน เอ๊ะ ทำไมแต่งตัวอย่างนี้มา ค่ะ เนี่ย
นะฮะคุณครูตามไปจับตัวได้เอากระเป๋ามาค้นดูมีทั้ง
ปืนมีทั้งกระสุนมีทั้งชุดที่ใช้ในการก่อเหตุ
หน้ากงหน้ากากมีครบ ถามว่าน้องทำทำไม เจ้าตัว ค่ะ
ฆ่าเพื่อนคนนี้เลยอะ ใส่ชุดนักเรียนออกมาแต่
เตรียมเสื้อผ้าไปเปลี่ยนในห้องน้ำไม่อยากให้คนจำหน้า
ได้ ใส่หมวกไอ้โม่งใส่หน้ากากทับ สวมเสื้อแขนยาว
สีดำตามที่เห็นในภาพนะฮะกางเกงขายาวสีน้ำตาลใส่
ว่ามีคนยืนข้างข้างแล้วโจโจ้หันหน้ามาดูสุดท้ายตัวเองนะ
จังหวะที่โจโจ้หันหน้ามาดูเอาปืนจ่อยิงที่หน้าผาก ทะลุ
ท้ายถอย โจโจ้ฟุบลงไปครับ หลังจากนั้นนะฮะกัสวิ่งเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนชุด
เป็นชุดนักเรียนแล้วก็พยายามจะเดินออกจากโรงเรียนแต่ว่า โรงเรียนอะ
ปิดแล้วเพราะว่าเป็นหลังครบทรงชาติประตูก็จะปิดนะฮะรอปภก็ไม่ให้ออก
แต่ว่าถูกคุณครูวิ่งตามไปจับตัวได้ทันนะฮะโอ้โหพอแม่ของกัสรู้นะ
ลูกชายเคยมาเล่าให้แม่ฟังบอกว่าถูกเพื่อนร่วมชั้นแซวว่าหนูไม่แมน
ว่าผมไม่แมนแล้วผมเนี่ยนะยังถูกทำร้ายบ่อยครั้ง
แต่แม่เห็นว่าเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของเด็กอะ
ที่แบบว่าถูกล้อมันก็เป็นเรื่องที่มันเด็กล้อกัน
ก็เลยไม่ได้ใส่ใจแล้วเห็นว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโรงเรียน
ก็เลยบอกลูกว่าไปแจ้งครูดีไหมไปบอกครูให้ครูจัดการให้
จนสุดท้ายเนี่ยมาเกิดเรื่องนะฮะอีกฝากฝั่งหนึ่ง
แม่ของเด็กที่ถูกยิงคือแม่ของโจโจ้เองก็บอกว่า
เด็กที่ก่อเหตุคือกัสเนี่ย น่าจะเพราะว่าถูกลูกเธอไปทำร้ายแล้วก็ล้อเลียนเรื่องเพศ
แต่แม่บอกว่าไม่จริง โจโจ้ไม่ได้เป็นเด็กแบบนั้น
แม่บอกว่าโจโจ้ไม่น่าจะทำแบบนั้นไม่จริงลูกฉันไม่เคยทำ
ยืนยันอีกแล้วว่าลูกฉันเป็นคนดีไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้
ตามที่อีกฝ่ายนั้นกล่าวอ้างอย่างแน่นอนไปฟังเสียงของแม่ผู้เสียชีวิตก่อนนะครับ

ยังไลน์คุยกับน้องอยู่ว่าทานข้าวหรือยัง
อะไรอย่างเงี้ยคือจะไลน์คุยกันตลอดก่อนที่เขาจะ
เข้าเรียนนะนะแล้วก็จะบอกเออตั้งใจเรียนนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับคือเขาไม่ได้เป็นเด็กเกเลอะ คือน้องเขาก็เป็นตามเป็น
ไม่มีไม่มีแน่นอน
ก็ช็อกเหมือนกันเพราะว่าจากข้อมูลที่น้ากับแม่บอก

หน้าก็คล้ายกันแล้วอยู่ดีก็พูดถึงขึ้นมาว่า
ทำไมหน้าเหมือนคนที่ตายไปแล้ว

เรื่องที่โรงเรียนเด็กไม่ได้เอากลับมาบอก

ว่าโดนอะไรบ้างนะฮะทีนี้
เพื่อนของการ์ดเพื่อนของเด็กชายที่ก่อเหตุ
บอกว่าจริงแล้วการ์ดเป็นคนดีนะ

เขาก็ค่อนข้างเงียบแล้วก็หน้าเขาก็หวานด้วย
แล้วเขาทำตัวตุ้งติ้งไหม อืมก็เป็นคนหน้าหวานนะ ไม่ค่ะ
แต่เพื่อนบอกว่าก็กัสก็ไม่ได้เป็นคนทำตัวตุ้งติ้งอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะมาสอบปากคำเด็กชายกัสด้วยตัวเองนะคะ
น้องก็พูดเหมือนเดิมค่ะว่าขโมยปืนพ่อมา

ก็คือถูกโจโจ้แกล้งบ่อยโดนตบหัวบ้างโดนล้อไม่แมนบ้าง
จนมันสะสมแล้วก็คับแค้นใจค่ะ พนักงานสอบสวนมีการประสานสหวิชาชีพ
มาร่วมสอบปากคำด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกน้องการ์ดอายุสิบสองเองค่ะ
ก็ถือว่ายังเป็นเยาวชนอยู่เลยยังใช้คำว่าเด็กชายนำหน้าอยู่เลย
ปืนที่ใช้ก่อเหตุตรวจสอบแล้วมีชื่อผู้ครอบครองปืนเป็นชื่อของทหารยศจ่านะคะ
แต่มีการขายต่อให้กับพ่อของเด็กชายกัสแบบโอนลอยแปลว่าคนที่ครอบครองณปัจจุบันไม่มีทะเบียนถูกไหม
อืมตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกตัวของเจ้าของตัวจริงของปืน
คือทหารยศจ่าเนี่ยมาสอบปากคำครับ โดยวันนี้นะคะญาติญาติจะเดินทางไปรับศพเด็กชายโจโจ้
ที่นิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ แล้วก็จะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ฉะเชิงเทราต่อไปนะคะ
ฝั่งแม่ของน้องที่เสียชีวิตก็บอกว่าเหมือนกัสจะเป็นคนติดเกมหรือเปล่า
พฤติกรรมที่เอาใส่หน้ากากสวมชุดเอาปืนมายิงเหมือนเหมือนในเกมอะไรแบบนี้นะฮะ
และที่สำคัญคำพูดของน้องเนี่ยคนที่ก่อเหตุเนี่ยจะใช้คำพูดคล้ายๆลักษณะในเกมเลยอะ ครับ
คืออย่างที่บอกว่าต้องบอกก่อนว่าคือชีวิตจริงกับในหนังในภาพยนตร์ในเกมมันไม่เหมือนกัน
เกมเล่นได้หนังดูได้แต่พอออกมาถึงชีวิตจริงแล้วเนี่ยมันต้องแยกแยะให้ออก
พ่อแม่ผู้ปกครองอะค่ะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอย่าคิดว่า
มันเป็นเรื่องของเด็กมันตามวัยเขามันเป็นเรื่องล้อเล่นกันมันเป็นเรื่องของโรงเรียนกับเพื่อน
ค่ะมันไม่ใช่ ใช่ถ้าลูกเริ่มมีปัญหาเริ่มผิดปกติ
คุยกับเขาหน่อย ว่าเป็นอะไรไหมปรึกษาพ่อได้ปรึกษาแม่ได้อะไรแบบนี้เนาะ นะฮะ ใช่